เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการร่วมหลายฝ่ายออกลาดตระเวนบริเวณชายแดนด้านอำเภอโนนโคกสูงที่จังหวัดสระแก้ว
พบกลุ่มบุคคลต้องสงสัย หก คนขับขี่รถจักรยานยนต์ หก คันออกมาจากท้ายหมู่บ้านอ่างศิราในตำบลโนนหมากมุ่น
โดยมาตามทางพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านอย่างรวดเร็วก่อนจะมุ่งข้ามเขตแดนออกไปยังประเทศกัมพูชาตามช่องทางธรรมชาติ
จึงนำกำลังไล่ติดตามและประสานไปยังทหารกัมพูชากองพันทหารประจำชายแดนที่ ห้าศูนย์สาม ในตำบลโอบันเจือน
อำเภอโอโจโรจังหวัดบันเตียเมนเจย
ซึ่งอยู่ตรงข้ามบ้านอ่างศิลาของไทยให้ช่วยติดตาม
สุดท้ายสามารถสกัดจับรถได้ทั้งหกคัน
ส่วนชายชาวกัมพูชาหกคนทิ้งรถจักรยานยนต์หลบหนีไปได้
ซึ่งจะตรวจสอบและติดต่อเจ้าของรถมาดำเนินการรับรถคืนต่อไป